เขาพะเนินทุ่งที่เขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

เห็นภาพนี้คนเขาถ่ายได้
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ คือคนเห็นก็เอ๊ะแสงออโรราหรือเปล่าแสง เหนือหรือเปล่า ค่ะ หุยนี่ถ้าเกิดว่าดูแบบนี้แล้วไม่บอกว่าเป็นที่พะเนินทุ่งคือคนก็จะคิดว่าอะไรไอซ์แลนด์ฟินแลนด์นอร์เวย์สวีเดนอะไรพวกนี้ที่มันเห็นแสงเหนือใช่ไหม เออ ไม่ต้องไปฟินแลนด์แต่มาไทยแลนด์ก็ฟินเลยคุณผู้ชม ค่ะ
ขนาดว่าแอดมินเพจเขาพะเนินทุ่งเขายังบอกเลยว่า
ปรากฏการณ์แบบนี้แสงสีเขียวที่ไม่รู้มาจากไหนเนี่ย

แต่ถือว่ามาต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเปิดท่องเที่ยวเผนินทุ่งพอดีเลย

คือภาพอันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเมื่อวานนี้วันเสาร์ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมที่เขาพะเนินทุ่งให้
เห็นกันอีกเป็นครั้งที่สองครับ โดยก่อนที่จะเห็นแสงสีเขียวในตอนกลางคืนเนี่ยตอนเย็นๆมันก็มีรุ้งรุ้งมา มีแสงสีรุ้งมาเหนือก้อนเมฆคล้ายกับแสงอเนี่ย อืม
ราด้วย แอดมินเพจในพื้นที่ก็บอกว่านี่แหละครั้งแรกที่เขาเห็นเลย ค่ะ
พอภาพนี้ถูกแชร์ออกมาชาวชาวโซเชียลก็เลยฮือฮา
ว่าจะยิงรถไปนี่เลยพะเนินทุ่งเลยที่เพชรบุรีค่ะ
แต่ก็สงสัยว่ามันใช่จริงหรือเปล่าแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
มีชาวเน็ตมาให้ข้อมูลครับว่านี่ภาพจริงนะ
อันนี้เขามาชี้แจงก่อนว่าภาพจริงไม่ได้ตัดต่ออะไร ไม่ได้ตัดแต่ง อะไร เอาเหรอ
แต่แสงเขียวที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แสงเหนือ

แสงไฟเมืองหรือว่าตามถนนน่ะ

แต่เขาว่าไฟเมืองมันก็ไม่ได้เป็นเขียวอย่างนี้ไงมันก็มีหลายสีไง
แล้วจะบอกว่าแสงเขียวมันมาจากไหนมาจากไฟจราจร

จะสะท้อนกับเมฆเหรอถ้าอย่างนั้นมันต้องเห็นทุกวันนะ ใช่

แต่ว่านี่ก็จริงนะดอมคือไอ้แสงเขียวแล้วพอมองเหนือไปอีกข้างบนเห็นป่
มันก็แบบเป็นดาววิบวับอยู่น่ะเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
ถ้าไม่บอกว่ามาจากจังหวัดเพชรบุรีก็นึกว่ามาจากยุโรปตอนเหนือ
คุณผู้ชมมาล่าสุดสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ได้ออกมาไขข้อสงสัยแล้วว่า
แสงสีเขียวที่เห็นไม่ใช่แสงเหนือหรือว่าแสงออโรราแต่อย่างใด
เพราะถ้าเป็นแสงเหนือเนี่ยถ้าถ่ายมาแล้วจะเห็นแสงดาวด้วย
เนื่องจากแสงออโรร่าเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศของโลก
ซึ่งไม่ได้ทึบแสงแต่ภาพถ่ายที่เขาพะเนินทุ่งที่แชร์กันเนี่ย
ไม่เห็นแสงดาวครับจึงเชื่อได้ว่าเป็นแสงที่เกิดขึ้น บนพื้นโลก
ไม่ได้เกิดขึ้นบนชั้นบรรยากาศ
แต่จะมาจากไหนล่ะคุณผู้ชมฮะมาจากเรือใดหมึกในทะเล
เอ้าทำไมอะทำไมเป็นอย่างนั้นอะงั้นฟังอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ครับ เมื่อแสงสีเขียวเนี่ยมันไปสะท้อนกับผืนน้ำ นะไปสะท้อนกับท้อง

หมึกจากทะเลอ่าวไทยสะท้อนกับก้อนเมฆ เนื่องจากว่ามีเรือเป็นจำนวนมากจนแสงเนี่ยมันมาจากหลายลำไงพี่น้ำแข็งฮะมันก็ สะท้อนกับเมฆให้มองเห็นได้ทั่วไป เหรอ อ๋อ

ก็เคยสงสัยและให้คำตอบผ่านเว็บไซต์เมื่อปี สองพันสิบสาม ไว้ด้วยเช่นกันว่า
จะมีชาวประมงจากอเมริกาใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือไทยนี่แหละ
ที่สามารถทำให้มหาสมุทรสว่างไสวไปด้วยโคมไฟอันทรงพลังค่ะ

แล้วก็หมึกบางสายพันธุ์ครับ
หมึกเนี่ยมันจะติดตามเหยื่อไปยังผิวน้ำ
คือมันดูดแพลงต้อนก่อน แล้วหมึกก็ตามแพลงต้อนไป ค่ะ อ่า
ชาวประมงก็จะจับนี่แหละจับไอ้หมึกนี่แหละ
ด้วยการใช้ แสงเนี้ยล่อแพลงก์ตอนมาก่อน อ๋อ

เขาบอกว่าแสงสว่างนี้มันสว่างได้มากถึงสามร้อยกิโลวัตต์ต่อลำเลยนะ
เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำเอาคนสงสัยกันไปทั่ว
ราะว่ามันเคยมีภาพถ่ายจากอวกาศ
ถ่ายออกมาแล้วมันจะเห็นพื้นผิวแถวประเทศไทยเนี่ย
ทำไมมันเขียวอะ นั่นแหละครับ คุณผู้ชม อ๋ อ
อันนี้ก็ได้ไขคำตอบไขข้อข้องใจนะ
เพราะสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าแบบใช่แสงออโรราหรือเปล่า

แต่จริงคือแสงเรือใดหมึกนะคุณผู้ชม